อันนี้ฉันให้ดูนาทีชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งนะคะเขาขับรถอยู่แล้วปรากฏว่า
ต้นไม้ข้างทางเนี่ยโค้นล้มลงมาขวางทาง
ทับรถของเขาพังเลยค่ะ
ชื่อว่ากรกฎ เดี๋ยวคุณผู้ชมดู อ่า
ขณะที่เขากำลังขับมาทางถนนสายลำปางห้างฉัดสายเก่านะคะ
พื้นที่ตัวเมืองจังหวัดลำปางมาแล้วค่ะ โอ้โห ต้นไม้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยสูง สิบห้าถึงสิบแปด เมตรนะ
ไม่มีโอกาสเบรก คือมันคือเป็นสูงที่สุด ตรงข้างถนนเนี่ยสูงที่สุดแล้วล่ะนะคะ
มันหล่นลงมานะคะล้มลงมาขวางถนนแล้วฟาดหน้ารถของเขาด้วยนะคะ
รถก็พังเลยนะคะผู้โพสต์คลิปเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้รับการเยียวยาจากทางหลวงเลยนะคะ
ติดต่อเจ้าหน้าที่ก็เงียบเข้าพบหัวหน้าแขวงทางหลวงก็ไม่เคยว่างคุย
เนี่ยค่ะต้องออกเองทั้งหมดเลยค่าเสียหายนะคะ
เราก็ติดต่อไปยังสิบตำรวจโทกรกฎชัยชนะค่ะ ผู้ที่เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ
เป็นผู้เสียหายก็เล่าบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือต้นไม้เนี่ยมันเอ็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
แต่ว่าไม่มีใครมาตัดไม่มีใครมาดูไงคะ
คือตอนเกิดเหตุก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกโชคดีจริงนะคะ
รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่รถเนี่ยอย่างที่เห็นล่ะค่ะ
คุณผู้ชมเสียหายหนักเลยตอนแรกคิดว่าซ่อมสามสี่หมื่น
แต่พอเอาเข้าอู่อู่ประเมินราคาซ่อมอยู่ที่แปดหมื่นกว่าบาท
โอ้โหหงายหลังเลย อีกเท่าตัวที่ประเมินไว้เลยนะ
ใช่มันโดนหนักเลยนะคะช่วงแรกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็เข้ามาคุยบอกจะช่วยเหลือค่าซ่อมรถให้เท่าไหร่ฮะ
หมื่นห้าแต่ว่าเขามองแบบโอ้โหหมื่นห้าไม่ไหวมั้ง
มันไม่ไหวอะไม่เป็นธรรมนะคะก็เลยปฏิเสธไปนะคะ
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาลงไปดูที่ต้นไม้ค่ะ
เขาบอกว่าต้นไม้มันไม่มีรากแก้วแล้วค่ะ
มันเป็นโพรงน้ำก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ
มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ค่ะ
ที่ขับรถสัญจรผ่านเส้นทางนี้ทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่เข้ามาดูแลหรือตัดทิ้งไปเลยนะคะคือถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย รับผิดชอบไหม
ผมเข้าไปคุยกับหมวดทางหลวงวัดเอื้อมครับแล้วก็พยายามติดต่อถามว่าขอค่า
ซ่อมรถได้ไหมเราไม่ได้ขออะไรเพิ่มเติมเลยฮะ
ขอแค่ว่าคุณช่วยรับผิดชอบในการซ่อมรถให้เราอย่างนี้ครับ
เพราะถึงว่าอาจจะเป็นคาวเคาะของเราที่ต้นไม้ล้มทับใส่เราก็ไม่ได้ขออะไรมากอย่างนี้
ขอแค่ค่าซ่อมรถแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับอะไรครับมีตอบรับมาครั้งหนึ่งก็ตอนที่ประเมินตอนแรกครับ
ที่เขาประเมินยังไม่ได้แกะตัวรถนะฮะประเมินประมาณสามถึงสี่หมื่นบาท
ทางหลวงก็ขอบอกขอช่วยแค่หมื่นห้าได้ไหมเราก็บอกโอ้โหรถผมเป็นขนาดนี้
ผมก็ไม่ได้ขับไปชนต้นไม้คุณต้นไม้คุณล้มมาทับของผมเอง
ผมขอแค่ค่าซ่อมรถ ไม่ได้เหรออย่างนี้ครับ
ผมก็ปฏิเสธตรงที่เขายื่นหมื่นห้าพันบาทนะครับ เนี่ยค่ะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงลำปางที่สองก็ให้ข้อมูลบอกว่า
หลังเกิดเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดู
แล้วก็อำนวยความสะดวกตั้งแต่ในวันที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็มีการพูดคุยเจรจากันอยู่
ตอนนี้เนี่ยเรื่องดังกล่าวกำลังอยู่ระหว่าง
อาจจะต้องดูต้นไม้ริมทางสักหน่อยหนึ่งนะคะ